คุณผู้ชมครับในวันนี้พระวิรัชัย
นำพระแล้วก็เนรของทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ทั้งหมดนั้นไปบวงสวงที่บริเวณหน้าถ้ำหลวง
ก่อนที่จะให้สามเณรนั้นลาศิกขาในวันนี้ครับ
ช่วงเช้าเป็นช่วงเที่ยงของเมื่อวานนะคุณผู้ชม
ตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพระพิสุกนวกะนะฮะ
ซึ่งก็เป็นตำรวจที่ไปบวชปฏิบัติธรรม

คาเดมี่สิบสามคนที่ติดในถ้ำหลวงออกมาได้อย่างสำเร็จนะครับ
ก็ได้มีการทำพิธีบวงสวงที่บริเวณหน้าถ้ำหลวง
ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงบราย

โดยมีพระเทพโมลีวัดเทพศิรินทราวาส
พระอุปชาที่บวชให้พระวิราชัย
แล้วก็พระราชธีระสารมุณี
วัดศรีมหาธาตุเข้าร่วมพิธี
ขณะที่พระครูประยุทธ์เจติยานุการ
รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาวตำบลเวียงผาคำ

ได้นำพระเอกพลจันทวงศ์และสามเณรทีมหมูป่า

จะได้ลาศิกขาในเช้าของวันนี้นะครับ

พระวิราชัยได้จุดทูบอธิษฐานจิต
สวดมนต์แผ่เมตตาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สถิตอยู่ที่เขานางนอน

บายสีผลไม้ขนมหวานหมากพลู
โดยใช้เวลาในการประกอบพิธีประมาณสองชั่วโมงนะฮะ
ก็มีชาวบ้านในพื้นที่
ญาติพี่น้องของพระเอกพลของสามเณรต่างๆก็ไปร่วมพิธีกันจำนวนมากก็มีสื่อมวลชนไปถ่ายภาพบรรยากาศเก็บมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย